เพราะฉะนั้นหลับตาจินตนาการตามดิฉันนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดนครสวรรค์
มีชาวบ้านฝันว่าเจ้าแม่ตะเคียนอยู่ในลำน้ำปิง
แล้วอยากขึ้นจากบนบกขึ้นมาอยู่บนบกค่ะคุณผู้ชม
แล้วพอทำพิธีเอาร่างทรงไปทำพิธีมันก็เกิดอาการแปลก
ลักษณะคือ โดนเข้าสิงคุณผู้ชมดูคลิปนี้กันค่ะ
นี่คือชาวบ้านเขาเชื่อว่าร่างทรงร่างนี้เนี่ย
โดนเจ้าแม่ตะเคียนสิงร่าง
เนื่องจากว่าท่านมีอาการดีอกดีใจ
ที่ได้ขึ้นจากน้ำมาอยู่บนบกนะคะ
แล้วคุณเห็นไหมชาวบ้านไปกันเยอะมาก
นับชีวิตแล้วตามรายงานข่าวสักประมาณกว่าสองร้อยชีวิตนะคะ
เห็นไหมไปกันเยอะมากแล้วเอามือถือไปถ่ายแบบนี้นะคะ
มารอชมบารมีเจ้าแม่ตะเคียนกัน
คือการที่เอาท่อนตะเคียนต้นนี้ขึ้นมาจากน้ำได้เนี่ย
คุณเห็นไหมรถแบ็คโฮลต้องลงไปในแม่น้ำแบบนั้นนะคะ
ขุดแล้วก็ยกต้นตะเคียนขึ้นมาไว้บริเวณริมแม่น้ำปิง
แล้วยกขึ้นมาไว้ที่วัดท่าพระเจริญพฤษ
หรือชาวบ้านเรียกว่าวัดบ้านมะเกลือ
ตำบลท่ามะเกลืออำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
ตะเคียนเนี่ยมีด้วยกันสองต้นคุณดูนะ

ต้นแรกมีความยาว สิบสอง เมตร ขนาด สอง คนโอบ
ต้นที่สองมีความยาวสิบเมตรขนาดหนึ่งคนโอบนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าเห็นตะเคียนต้นนี้อยู่ในน้ำมากว่าสามสิบปีแล้ว
ทำไมเพิ่งเอาขึ้นมาเมื่อก่อนก็พยายามที่จะเอาขึ้น
แต่มันเอาขึ้นไม่ได้นะคะชาวบ้านบอกเมื่อก่อนเอาขึ้นไม่ได้
มาถึงช่วงเนี้ยพอมีคนบอกว่าฝันว่าเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ย
ฝันว่าอยากจะขึ้นจากน้ำถึงจะเอาขึ้นได้คุณ
นี่คือเป็นเรื่องของความเชื่อล้วนเลยนะคะ
ชาวบ้านเขาก็เลยรวมตัวกันหารถแบ็คโฮลมาเอาต้นตะเคียนขึ้นมาจากน้ำ
ประกอบกับว่าคุณเห็นไหมช่วงนี้เนี่ยลำน้ำปิงเนี่ยแม่น้ำก็แห้งด้วยนะคะ
สามารถเดินข้ามฝั่งได้ก็เลยเอาขึ้นมาสำเร็จแบบนี้
ใช้เวลาไม่นานค่ะเห็นบอกว่า คือเอาขึ้นมาแบบสะดวกโยธินเลยอะคุณชาวบ้านบอกว่า
เอาต้นตะเคียนต้นนี้ไปไว้ที่วัดท่าพระเจริญพฤษนะคะแล้วเดี๋ยวให้ชาวบ้านร่วมกันกราบไหว้
พอคนในพื้นที่ทราบข่าวต่างเดินทางมาดูขอโชคขอลาบจากต้นตะเคียนทันทีคือทันตาเห็นเลยอะค่ะ
ทีนี้หลายคนบอกว่าพอขอแล้วมันก็ได้เลขไว้ฮะมันก็ได้เลขฮะแล้วชาวบ้านบอกว่าได้เลขเนี่ยก็คล้ายกันเลยนะ
ซึ่งก็ตรงกับเลขทะเบียนรถ ที่นำต้นตะเคียนเนี่ยรถรถคันนี้ที่นำต้นตะเคียนเอาไปไว้ที่วัด
หมายเลขแปดสองสี่เจ็ดห้าแปดแล้วไปตรงกับประทัดที่จุดไปอีกแปดห้าเจ็ดกับแปดห้าชาวบ้านบอกว่าเฮ้ยมันตรงสามเด้งแบบนี้มันก็น่าจะลองไหม
มันไม่น่ามีอะไรเสียไหมคุณดูนี่นี่นี่นะ สีสุกอะไรนะมั่งมีสีสุก แปดห้าเจ็ดแปดห้า อ่าอ่า อะ
วันนี้เพิ่งจะวันที่สี่นะฮะอ้าวจะได้หาซื้อก็ได้ทันเนาะ เดี๋ยวมันจะหมดซะก่อน เออดิฉันถามไปไง
ถ้าให้ก่อนแล้วจะจำได้ไหมคุณก็ให้เหตุผลดีนะได้ตัวเลขก่อนไปซื้อก่อน
ใช่ เออ เออนี่ คือนี่คือ ประสบการณ์นี่คือเป็นประสบการณ์ ค่ะเอามาต่อ พอใกล้ๆมันก็ไปหามันก็ไม่มี แต่ แต่เวลาไม่มีมันจะถูกอะ ใช่ครับใช่